เดี๋ยวจะพาไปสนุกไปคุยอันนี้เครื่องทิ้ง
แต่ว่าจะพาไปดูเรื่องราวความสนุกสนานอยู่ที่ที่หนึ่ง

เพราะว่าพูดถึงเรื่องของการแข่งขันแล้วมันต้องมาพร้อมทั้งความสนุกสนาน
เสียงหัวเราะความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ต้องมีลีลาเด็ด
การแข่งขันที่ว่านี้นะคะคุณผู้ชมมันไม่ธรรมดาจริง
แล้วแต่ละคนนะผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเนี่ยโอ้โห จัดเต็ม

ไปดูกันเลยไม่ต้องรอแล้วค่ะ
นี่เขาแข่งเต้นกันเหรอครับคุณชิสา
เหมือนเล่นอีมอนซ่อนผ้าเลยคุณ
นี่ดูท่าทางแล้วเหมือนกับว่ารำเกี้ยวพาราสี
สาวหยอกล้อกันตามภาษาหนุ่มคแมร์
หนุ่มคแมร์คือหนุ่มเขมร

เป็นแค่เศษเซี่ยวส่วนหนึ่งของการแข่งขัน
เป็นออเดอร์เป็นน้ำจิ้มยังไม่ได้เริ่มเลย
เนี่ยค่ะคุณค่ะสนุกสนานกันแล้วนะ
แค่เริ่มต้นแบบนี้แต่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดู
สีสันกันเต็มสิคะว่าเขาแข่งขันกันอะไร

คือการแข่งขันขูดมะพร้าวนี่เอง
ที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ย ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ที่จังหวัดสุรินทร์เขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา
เป็นการแข่งขันขูดมะพร้าว
โดยใช้กระต่ายขูดมะพร้าวนี่แหละ
จะเห็นว่าผู้เข้าแข่งขันก็มีทั้งชายและหญิง

ขอให้มีหัวใจที่อยากจะขูดมะพร้าว

ของประเพณีแซนโดนตาของทางจังหวัดสุรินทร์เขา
ทีนี้การแข่งขันขึ้นชื่อว่าการแข่งขัน
มันก็ต้องมีกติกามารยาทใช่ไหม

ใครขูดมะพร้าวได้ปริมาณมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะ

พอรู้กติกาเท่านั้นล่ะ
โอ้โหแต่ละคนไม่รอช้าก้มหน้าก้มตา
ขุดกันอย่างเมามันทีเดียวนะ
เนี่ยผู้เข้าแข่งขันไม่ได้สนอกสนใจใครอะไรทั้งนั้น

แต่กองเชียร์สิคุณเออดูดูค่ะ

จดจอรอคอยส่งกำลังใจมา

นี่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน

แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต เออแลกเปลี่ยน
รียนรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะเป็นแบบฝรั่งนะ Welcome to
แลนด์กันนะคะ เขามาแลกเปลี่ยนกันที่ไหนที่นี่แหละโรงเรียนสิรินธรนะคะ
อเมืองจังหวัดสุรินทร์เขาก็มานั่งดู
ดูดูท่าทางเขาได้อยู่นะ
พ่อนุ่มนักเรียนชายฝรั่งคนนี้เป็นอย่างไร
พวกแล้วรองเท้าก็ใส่ถูกต้องตามระเบียบด้วย
แล้วนี่ดูท่าสิแบบว่านั่งเรียบร้อยน่ารักสวยงาม
ตามฉบับประเพณีของได้เลยจริง
จริงโอ้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
และที่สำคัญได้แรงเชียร์ที่อยู่ข้างสนามนี่แหละ
เออทำไปอย่างมีความสุขนะ
แต่คุณผู้ชมค่ะนี่อย่างที่บอกไปว่าเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่ง
ของงานประเพณีแซนโดนตา
ของพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายเขมร
ที่จังหวัดสุรินทร์เขาสืบทอดกันมายาวนานเป็นพันปีแล้ว
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับกันไปแล้ว
แสดงออกถึงความกระตันอยู่ต่อผู้มีพระคุณนั่นเอง
เขามีความเชื่อค่ะว่าเมื่อวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ
ประตูยมโลกจะเปิดออกมา
ให้ผู้ที่รับกรรมอยู่ในนรกสามารถขึ้นมาเยี่ยมญาติได้สิบห้าวัน
จากนั้นก็ต้องลงไปรับกรรมในยมโลกตามเดิม
ชาวเขมรก็เลยจัดทำอาหารคาวหวานข้าวต้มขนม
ไปทำบุญให้กับ ญาติโกโหติกาบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบนั่นเองนะคะ
แซนเนี่ยก็คือมาจากคำว่ามาจากคำว่าเส้น
โดนตาก็ยาย่าปู่ตาแบบนี้นะคะ

เส้นบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย
ใช่แล้วก็เหมือนประเพณีศาสตร์เดือนสิบของภาคใต้นะคะ
ก็คือจูนโดนตาจะเป็นลักษณะของใช่ไม่ใช่โดนตาแบบนี้

ใช่ค่ะก็คือให้ลูกหลานคนรุ่นใหม่ได้มาไหว้มาขอพรผู้หลักผู้ใหญ่
ยังคงมีชีวิตอยู่นะคะก็เป็นประเพณีดีของทุกเชื้อชาติศาสนาของวัฒนธรรมต่าง
แต่ละแห่งแต่ละที่ก็มีความน่าสนใจกันไป
ที่ศรีสะเกดบ้านดิฉันก็มีที่อำเภอขุขันเหมือนกัน

แล้วก็ถือว่าเป็นงานวัฒนธรรมงานประเพณีที่ถูกจัดอยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะคุณ

ดีนะที่น่าไปเที่ยวกันนะคะทางอีสานนะจ๊ะ